เกิดขึ้นจากเรื่องของความรักเช่นเดียวกัน
ภรรยาน้อยใจสามีไม่ยอมเอาใจใส่
คิดว่าสามีมีเมียน้อยไปซื้อเบียร์มานั่งกิน
ล็อกห้องเอาไว้แล้วก็ไลฟ์สด
เอามีดจะปาดคอฆ่าตัวตาย

โอ้โหต้องร้อนคนเข้าไปช่วยกันเกลี้ยกล่อม
คุณแม่ก็มาตำรวจก็มากู้ภัยก็มา
ไปดูภาพที่มันเกิดเหตุว่าเป็นยังไงคุณผู้ชมนะฮะ
เหตุการณ์นี้ก็คงต้องบอกว่าเป็น เรื่องของความรักที่มันไม่ ลงรอย มึง มึง เขา
เนี่ยฮะไลฟ์เอ๊ะอะโวยวายนะฮะ

แล้วเธอเหมือนคุมสติไม่อยู่คือแบบร้องไห้ฟูมฟาย

เป็นเหตุการณ์ขออนุญาตใช้นามสมมุติแล้วกันนะคือนางสาวน้ำ
ไลฟ์สดในเฟซบุ๊กกำลังอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจมากเลย
ร้องไห้ฟูมฟายในมือก็ถือมีดเล่มใหญ่อยู่
เหตุเกิดในบ้านเช่าหลังหนึ่งไม่มีเลขที่หมู่แปดตำบลบ่อวินอำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรี
นางแป้น นางแป้นให้การแบบนี้ นางสาวน้ำเนี่ยยังคงอยู่ในห้องนอนนะฮะ
ก็พยายามจะพูดเกลี้ยกล่อมกันให้เจ้าที่พูดบ้างให้แม่พูดบ้าง
แต่ว่านางสาวน้ำยังไม่ยอมที่จะออกมายังเอะอะโวยวายเสียงดังแล้วก็ด่าทอใครเข้าไปนะ จะฆ่าจะข่มขู่เจ้าหน้าที่ด้วยจะแทงตัวเองด้วยจะ
ที่เข้าไปด้วยนะก็เลยใช้เวลาสักสามชั่วโมงได้ฮะสุดท้ายเนี่ยควบคุมตัวเอาไว้ได้นะครับ สอบถามคุณแม่บอกว่า บ่ายของเมื่อวานนะฮะลูกสาวเนี่ยไปซื้อเบียร์มาสามขวดนั่งกินล็อกห้องนอนอยู่คนเดียว
น้อยใจสามีสามีไม่เอาใจใส่
คิดว่าสามีน่าจะแอบไปมีเมียน้อยก็ฟูมฟายกันไป
จะฆ่าตัวตายแล้วก็ไม่ยอมออกจากห้องใครเข้าไปนะ
จะฆ่าทั้งตัวเองและฆ่าคนที่เข้าไปด้วย
สุดท้ายโชคดีเขาก็พังประตูเข้าไป
แล้วก็ช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยโดยที่ไม่มีเหตุสลดเกิดขึ้นนะครับ